แต่ว่าประเด็นแรกเริ่มกันที่กิจกรรมประวัติศาสตร์

แต่ยังคงต้องปรับเรื่องการอำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้นแหละครับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลง
ข่าวถึงความคืบหน้าการจัดเตรียมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
ว่ายังต้องมีการปรับปรุงเรื่องเวลาและการอำนวยความสะดวกให้มากขึ้น
หลังจากได้ซักซ้อมจัดรูปขบวนและก็การรักษาความปลอดภัย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยเน้นให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกเส้นทางล่วงหน้า
แล้วก็เตือนนักปั่นจักรยานในจุดที่มีความเสี่ยงต่างๆด้วยครับ
ดีมากเลยที่มีคนคอยบอก เอ่อระหว่างทางในขบวนชุดต่างๆว่าเอ่อ จะให้ระวังจะเปลี่ยนเอ่อเส้นทางมาซ้ายไปขวาอะไรเนี่ยเพราะเราไม่ใช่นักปั่นอาชีพ ไม่ได้มีกระจกหลัง ที่จะมองดูได้ในระหว่างที่เราเอ่อขี่จักรยาน
ขณะที่ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยจัดทำแผนรักษาความปลอดภัย
และการจราจรให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศนะครับ
โดยงานนี้ใช้กำลังตำรวจทั้งประเทศ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นาย

สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครจะจัดตั้งที่ทำการส่วนหน้า
ตามแนวเส้นทางปั่นจักรยาน สามสิบสอง แห่ง
โดยมีตำรวจและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คอยให้บริการ
หากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินจะใช้กำลังทั้งหมด เก้าพันเจ็ดสิบ นาย
และเอกชนด้วยมาร่วมกันคอยช่วยอำนวยความสะดวกครับ
เรื่องนี้พลโทเทพพงศ์ทิพย์จันทร์แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง
ก็กล่าวนะครับว่าจะมีการปรับเส้นทางการปั่นจักรยานใหม่

คือขบวนหลักที่มีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมารทรงนำปั่น
จากเดิมที่ต้องปั่นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยใช้สะพานพระปิ่นเกล้า
ปรับเปลี่ยนมาใช้สะพานพระรามแปดแทน
เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่ลานพระราชวังดุสิต
ส่วนขบวนทั่วไปเมื่อถึงช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ที่สะพานพระปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับ

เนื่องจากสะพานเนี่ยมีความลาดชันสูง
โดยมีจุดสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เรื่องนี้ใครที่ปั่นจักรยานเป็นประจำจะทราบดีนะครับว่า
การปั่นที่หนักที่สุดก็คือการปั่นขึ้นสะพานนั่นเอง

เมื่อถึงสะพานทุกคนลงจากจักรยานแล้วจูงขึ้นนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายเลยทีเดียวครับ
ทั้งนี้คณะกรรมการได้ปรับเส้นทางเพื่อให้เป็นแก้มลิง
ก็คือระบายความคับข้างของขบวนและระยะห่าง

ก็จะเลี้ยวซ้ายที่ถนนเพลินจิต

และก็เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นทางปกตินะครับ
คุณผู้ชมที่ลงทะเบียนปั่นจักรยานไปแล้วนะครับ
ก็รับทราบสถิติกันอีกนิดหนึ่งนะครับ
กรุงเทพมหานครเราเต็มทุกพิกัดนะฮะ
เต็มทุกเรียกว่าทุกโควต้าเลย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน
โอ้โหนี่เป็นเลขสวยอย่างมาก
แบ่งเป็นชาย ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบแปด คน
และหญิง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
และใช้เวลาในการลงทะเบียน ยี่สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาที
ก็ได้ผู้สมัครครบเต็มจำนวนแล้วครับ
จากนับจากตรงนี้ไปนะหกนาฬิกาสิบนาที
เหลือเวลาอีกสิบเจ็ดวันกับอีกแปดชั่วโมงนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์
เพราะว่าคุณจะสามารถตรวจสอบวันเวลารับของพระราชทาน
ในพื้นที่กรุงเทพและก็พื้นที่ต่างจังหวัดได้นะครับ
ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนต่างก็กดเข้าไป
แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชน
แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลคุณจะทราบข้อมูลของคุณนะครับ

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการแถลง
บอกว่ายังคงต้องเตือนนะครับ
เรื่องของการระมัดระวังในการปั่นจักรยาน
หนึ่งเรื่องของการเซลฟี่ขณะปั่นนะครับ

ถ่ายภาพต่างขอความร่วมมือนะครับ
แล้วก็การที่ผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียน

ขอให้ท่านอยู่ท้ายขบวนหรือว่าจุดสุดท้ายแทน

ที่สำคัญอยากจะย้ำแล้วย้ำอีก
เตือนเรื่องของสุขภาพร่างกายให้พร้อมด้วย
เพราะว่าอย่างครั้งก่อนก่อนเนี่ย

หรือว่าเกิดอุบัติเหตุบ้างจนเกิดความสูญเสียขึ้น
ครั้งนี้ไม่อยากให้เกิดอีกเลย